ไปดูเด็กแว้นกันสองพื้นที่
มีเหนือแล้วก็มีใต้

เพราะประชาชนเขาร้องเรียนมาหนักเลย
บอกเส้นทางสายบุญดอยสุเทพเนี่ยค่ะ

เสียงแว้นเนี่ยดังลั่นสนั่นเลยนะคะ

เกิดอุบัติเหตุขึ้นจนได้ค่ะ

ของประชาชนที่ส่งเรื่องร้องเรียนไปยัง ไลน์ แอท หนึ่งเก้าหนึ่ง เชียงใหม่
คุณผู้ชมดูตามไปพร้อมกันเลยนะ

เส้นทางนี้เป็นเส้นทางสายบุญวัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ

อยู่อยู่มีมอเตอร์ไซค์ขี่มาด้วยความเร็วสาดโค้งมาแต่ไกลเลย
เขาบอกว่าทุกวันเลยนะเส้นทางขึ้นดอยสุเทพ

มีมอเตอร์ไซค์แข่งประรองความเร็วแบบเป็นที่น่าหวัดเสียว
แล้วก็อันตรายแก่นักท่องเที่ยวแบบนี้ตลอดเลยค่ะ
ประชาชนที่เขาตั้งใจเดินทางมาทำบุญเนี่ย
เขาก็เดือดร้อนกันเพราะต้องมาเจอต้องมาระวัง
บางทีเนี่ยเรามาดีเห็นไหม

เขาก็ต้องเสียเวลาวิ่งลงมาดูอีก
เขาบอกในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการแถลงข่าวผลการจับกลุ่มตามมาตรการ
ป้องกันและปราบรามแก้ไขปัญหาการแข่งรถบนท้องถนนด้วย
ก็หวังว่าตำรวจจะช่วยตามรวบให้ได้ครบทุกพื้นที่แล้วกันนะ ค่ะ